อะเมื่อกี้เอาหมาเขาแต่คราวนี้หมาหายครับ ครับ
ที่ชนบุรีครับชายเจ้าของโรงกลึงอายุสามสิบปี
โพสต์ตามหาหมาคู่ใจคือพาไปวิ่งเล่นกลับมาแล้วล่ะ
กลับมาแล้วล่ะคราวนี้มันวิ่งออกไปอีกนะครับ
คาดว่าจะมีคนอุ้มไปถ้าใครเห็นใครเจอ
จนนำไปสู่การเอาตัวเจ้าไมโลคืนเขาได้
เขาบอกว่าเขามีสินน้ำใจให้ด้วยนะครับ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง
โพสต์ข้อความช่วยตามหาหมาพี่ชายผมหน่อยครับสงสารพี่เขามาก
หรือช่วยแชร์ก็ได้ครับหายที่เม่งหุยชนบุรี
ผมตามหาหมาบางแก้วมีใครเจอช่วยติดต่อหาผมนะฮะ
หายไปเจ็ดวันแล้วมีสินน้ำใจให้ สามพัน บาท
หมาชื่อไมโลครับ ทีมข่าวลงพื้นที่ที่โรงกลึงบ้านเอมเจริญครับ
หมู่แปดตะบนนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ไปพบกับนายมาโนธเป็นเจ้าของสุนัขที่เตรียมตัวเนี่ย
จะออกไปติดป้ายประกาศตามเสาไฟแล้ว แล้วก็จะไปเดินสอบถามชาวบ้าน
ว่าเจอหมาผมไหม นายมาโนธเนี่ยเล่าบอกว่าหกวันที่แล้ว
หมาไปวิ่งเล่นที่สุสานเม่งหุยครับหลังจากกลับมาบ้านแล้วนะ
หมาก็วิ่งออกไปที่สุสานอีกรอบหนึ่งหลังจากนั้นก็ไม่กลับมาอีกเลยครับ
จึงโพสต์เฟซบุ๊กตามหาแล้วมีคนแจ้งบอกว่าเจอนะเจอไมโลเนี่ย
ไปวิ่งอยู่แถวนู้นน่ะโรงไฟฟ้าบางปะกงอะฉะเชิงเทราน่ะ
คาดว่าน่าจะหลงหรือว่ามีคนอุ้มน้องหมาไป
จึงออกช่วยกันตามหานะครับแต่ก็ไม่พบ
พอสอบสอบถามชาวบ้านแถวนั้นก็ดันบอกว่าเห็นนะ
คล้ายไอ้ไมโลที่คุณว่าเนี่ยวิ่งไปมาให้เห็นอยู่แถวนี้
แต่ก็หาไม่เจอครับตอนนี้เนี่ยออกตามหามาแล้วหกวัน
ตระเวนติดป้ายประกาศตามหาจนทั่วเพราะมีความผูกพันกับหมาตัวนี้มาก
อยากฝากว่าหากใครนะครับพบเห็นหมาสีน้ำตาลแดงเหมือนในรูปนี้แหละนะครับ
ให้ส่งเสียงเรียกไมโลไมโลถ้ามันกระดิกหางแล้วก็หรือวิ่งเข้ามาเนี่ยใช่แน่นอน
เขาบอกว่าไมโลมันเชื่องนะครับเอาลองดูคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ
พบเจอก็โทรไปตามที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะฮะ
ถ่ายรูปเอาไว้ก็ได้เผื่อจะเจอนะครับแถวนั้นนะครับ
คุณมาโนชบอกว่าหากใครแจ้งเบาะแสจนเจอเจ้าไมโลแล้วก็มีสินน้ำใจให้ สามพัน บาทครับ